มันแปลกไหมอะ ถ้า เกิดว่าจู่ๆพี่เดินไปที่ห้างแล้วแบบ อะไร อะ
พี่ขอดูรองเท้าพี่หน่อยดิคะรองเท้าพี่เป็นอะไรรองเท้าพี่มันบวมแปลก
คือถ้าเกิดอยู่ดีเราผู้หญิงเรารู้สึกว่าผู้ชายคนนั้นไม่ปลอดภัย
เขามีการติดกล้องแอบถ่ายหรือเปล่าในรองเท้าเขาแล้วเราไปขอดูของเขามันได้ไหมอะ
แต่เหตุการณ์นี้จะให้ดูค่ะผู้หญิงคนนี้เธอไม่สบายใจเลย
เห็นผู้ชายคิดว่ามาแอบถ่ายเธอใต้กระโปรงแน่ค่ะ มันมันมีกล้องค่ะ ไม่ใช่ค่ะ พี่เดินตามหนูมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วค่ะ พี่ ใช่ครับไม่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พี่มีกล้อง พี่มีกล้อง ใช่ค่ะ พี่เดินตามหนูมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
พี่ถ่ายถ่ายพี่ถ่ายใต้กระโปรงหนู ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ มีกล้องใต้ค่ะ
พี่จะไปไหน พี่เดินตามหนูมาสองรอบแล้ว ตั้งแต่ตรงนู้น
พี่ เขามีกล้องที่ที่รองเท้าค่ะ
เขามีกล้องค่ะเขามีกล้องที่รองเท้าที่แอบตามถ่ายหนูมาสองรอบแล้ว
นี่เสียงของคุณฟางค่ะคือถ้าตามขนาดนี้ดูดูเธอมั่นใจมากนะ
ใช่แล้วเนี่ยคุณฟางวัยยี่สิบสี่ปีเนี่ยนะคือถ่ายคลิปนี้ไว้
แล้วก็มาเล่าให้กับทีมข่าวฟังด้วยว่าเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้น
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยที่ห้างแห่งหนึ่งที่แปดริ้วฉะเชิงเซาค่ะ
คุณฟางอะไปซื้อของกับพี่สาวตอนที่เข้าไปในร้านขนมปังเนี่ยนะ
เจอผู้ชายคนนี้เขาเดินตามแต่มาผิดสังเกต
ว่าเอ๊ะเดินตามทำไมเธอก็ไม่เห็นซื้อของอะไรของเธอ

พอไปร้านที่สองจากร้านขนมปังนะ
แล้วมีจังหวะหนึ่งว่าเอ๊ะรองเท้าเขาเนี่ย
บวมแปลกนูนยาวแปลกหรือเปล่า
ก็เลยขอดูรองเท้าแต่ว่าผู้ชายคนนี้พยายาม เดินหนีใช่ ค่ะ
เลยกลายเป็นที่มาของการที่คุณฟางเขาหยิบมือถือมาถ่ายคลิป
แล้วก็ตะโกนให้คนในห้างช่วยจับตัว
ตำรวจได้ยินพอดีอะสุดท้าย
พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมดูตอนที่ตำรวจจับกลุ่มตัว
มีไหม มีไหมมีไหม แล้วค้นดู รองเท้านั้นน่ะ

เอาเหรอมีการดัดแปลงแล้วเจาะรองเท้าเป็นรู
อุ้ยนี่ไงเห็นไหม
โอ้ยซ่อนกล้องแอบถ่ายอยู่ข้างในรองเท้าจริงๆด้วย
แล้วนอกจากที่รองเท้าแล้วนะในกระเป๋าก็มีกล้องแอบถ่ายอีกตัวนึง

นี่เหรอมันเป็นอย่างนี้เหรอ ใช่ใช่
ไอ้ภาพในมือถือเนี่ยนะไม่ได้มีแค่ใต้กระโปรงของของคุณฟางนะ
มีภาพแอบถ่ายของผู้หญิงคนอื่นอีกหลายคนเลย
ทีนี้ตำรวจก็เลยเอาตัวผู้ชายคนนี้ไปโรงพักไปดำเนินคดี
แล้วเดี๋ยวจะสอบสวนด้วยนะนี่เอาไปลงเว็บไปเผยแพร่ลงโซเชียลหรือเปล่า
จะได้เพิ่มข้อหาลงโทษให้หนักมากขึ้น
นี่ไงแปลว่าคุณฟางเขามั่นใจมากนะ
ว่าแบบเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้แล้วผู้หญิงไปเดินห้างบางทีใส่กระโปรง
ต้องสังเกตสังกาด้วยนะว่ามีใครจะมาอยู่ใกล้เรา
แล้วก็แบบจะยื่นรองเท้าเข้ามามาอยู่ใต้กระโปรงหรือเปล่า
ตอนจะลุกจะนั่งเนี่ยค่ะ ฮะ